เดี๋ยวย้อนไปดูหน่อยไหม ค่ะเรื่องราวเผื่อบางคนไม่ได้ตามมา
เห็นเอาตอนช่วงเย็นค่ำแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
แล้วเดี๋ยวล่าสุดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามให้ต่อนะฮะ
ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือหมู่บ้านย่านคลอง๑๑
ในพื้นที่ตะบนบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
นายเดชาพยัคฆะหรือในบังอายุหกสิบห้าปีใช้ปืนยิงนางสาวกมลพรดอนดอนทองอายุห้าสิบสองปี
แล้วนางสาวกมลพรก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่กลางถนนในหมู่บ้าน
เดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์ตรงนั้นหน่อย ค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในหมู่บ้านนะคะที่ย่านคลองสิบเอ็ดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
เสียงปืนเนี่ยมันมาจากปืนในมือของนายเดชาหรือว่าในบัง
ส่วนเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็คือคุณกมลพรนะคะ
สุดท้ายเธอก็ไปล้มลงเสียชีวิตอยู่กลางถนน
หลังจากที่เธอมาวิ่งล้มกลางถนนแล้วเนี่ยนายเดชาตามมายิงซ้ำอีกสี่นัดติดติดกันค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นขึ้นคือบ่ายโมงสี่สิบหกนาทีนะคะ
เสียงกรี๊ดเนี่ยมีทั้งเสียงของผู้ตายและเสียงของลูกสาวผู้ตายด้วยนะคะแล้วเสียงปืนก็มาเป็นชุด
จากนั้นนายเดชาเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเขาเดินเนี่ย
คือเดินกลับเข้าไปในบ้านดึงประตูเหล็กปิดลงมาไม่ให้ใครเข้าไปข้างในอีกเลย
ส่วนนางสาวกมลพรเนี่ยนอนหายใจโรยรินอยู่บนพื้นถนน
ก่อนที่ชาวบ้านกับกู้ภัยจะเข้าไปช่วยพาตัวออกมา
ตอนที่ชาวบ้านกับกู้ภัยกรูกันเข้าไปอุ้มร่างเธอออกมาจากกลางถนน
นะคะนี่นายเดชาคือเดินกลับเข้าไปในบ้านนะหลังจากเดินตามมายิงเขาซ้ำสี่นัดอะ
จังหวะที่กู้ภัยกับชาวบ้านวิ่งเข้าไปช่วยอุ้มคุณกมลพร
ออกมาจากกลางถนนเพื่อจะไปประถมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
คือเธอยังไม่เสียชีวิตนะเห็นมือเธอยกขึ้นอยู่ไหม

แต่สุดท้ายแล้วเธอก็เสียชีวิตนะคะ
โมงเย็นค่ะตำรวจนำตัวลูกสาวและลูกชายของนายเดชามา

อย่างที่บอกว่าคือตรวจสอบแล้วเนี่ยร่างของคุณกมลพรนะคะ
ถูกยิงเข้าศีรษะแล้วก็ลำตัว
คือโอกาสมันน้อยจริงอะนะคะ
ลูกสาวกอดศพแม่ร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจริงลงพื้นที่มาตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้วนะคะ
ปิดล้อมพื้นที่เจรจากับคนร้ายที่เข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
ให้วางอาวุธแล้วก็มอบตัว

นายเดชายังคงเก็บตัวอยู่ในบ้าน
โมงยี่สิบนาทีเมื่อช่วงข่าวเย็นมีรายงานสดมา
จังหวะที่รายงานกันอยู่ยิงสวนออกมาเลยนี่
คือดีนะเจ้าหน้าที่เขาก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันไปครบ

เพื่อนบ้านทุกคนนะครับ รอพี่
ความเครียดของพี่ดีนะครับ

ทั้งเพื่อนบ้าน ชาวบ้านตำรวจ พยายามคุยทุกวิถีทางไม่เป็นผลเลยค่ะ จนสุดท้ายแล้วหกโมงเย็นน่ะตำรวจต้องนำตัวลูกสาวกับลูกชายนายเดชามาเกลี้ยกล่อมนะคะ ลูกชายก็บอกพ่อเปิดมือถือหน่อย พ่อก็ไม่เปิด
สุดท้ายตำรวจก็ต้องนำตัวลูกชายลูกสาวออกมา แล้วเป็นช่วงที่ฝนตกหนักด้วยเนี่ยค่ะ ทีมข่าวได้คุยกับหลานสาวของผู้ตายนะคะ ก็บอกว่าคุณป้าเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้จากกรมบังคับคดีเมื่อต้นปีหกห้าแล้วก็แจ้งนายเดชาหลายครั้งหลายหนแล้วว่าต้องออกแล้วนะ ซึ่งมันก็เป็นบ้านของนายเดชานี่แหละเขา

ช้คำหยาบคายหรือถ้อยคำที่กดดันอะไรอย่างนี้ไหม

ไม่น่านะคะเพราะป้ากมลพร
แกเป็นคนพูดจาดีแล้วก็ไม่ว่าร้ายใคร

ถ้าเกิดว่าจะพูดไม่ดีก็อาจจะมีแบบว่า

ลุงถ้าลุงไม่ออกหนูเอาตำรวจมาจับลุงแล้วนะอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเขาถือหมายมาด้วย
อาจจะบอกว่าฉันเป็นเจ้าของแล้วนะลุง
หนูเป็นเจ้าของแล้วนะหนูมีหมายแล้วนะลุง
ถ้าลุงไม่ออกเนอะตำรวจมาจับนะอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าถ้าเปิดถึงขั้นนั้นใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้าคือจะไม่ได้มาขู่จู่จะมาขู่ไม่มีค่ะ
เพราะว่าป้าเป็นคนที่ใจดีแล้วด่าคนไม่เป็น

ไทยรัฐไม่ทันข่าวหรือเปล่านี่เขามอบตัวไปแล้ว
คุณผู้ชมน่าจะมาไม่ทันช่วงต้นรายการนะครับ
เพราะว่าเราเข้าสดไปแล้วที่เขามอบตัวกันนะคะ
แล้วก็เหตุผลของการออกมามอบตัวบอกต้องการเจอคุณกันจอมพลัง
ตำรวจก็ประสานคุณกันจอมพลังคุณกันก็เล่าให้เราฟังแล้ว

ยังแต่ต้องการให้เรื่องมันคลี่คลาย

เมื่อสักครู่นี้จะเห็นภาพที่ลูกสาวของคุณกมลพรเนี่ย
ถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนจะถูกยิง

นั่นคือคุณกมลพรที่ไปคุยกับนายเดชาอยู่
ค่ะนี่ไง
เกี่ยวกับเรื่องที่ทำไมยังไม่ย้ายออกจากบ้านสักทีนึง

นายเดชาก็บอกเดี๋ยวจะให้หลานเนี่ยไปกู้เงินมา
อืมมาซื้อคืนใช่ไหม

ถ้าอย่างนั้นก็ย้ายก่อนแล้วเดี๋ยวกู้ได้อะไรได้

สุดท้ายก็เกิดเหตุร้ายจนได้นะฮะ ค่ะ

ไม่คือตอนนี้คือ
ไม่ไม่ไม่คุยกับ

มีเพื่อนบ้านใช่ไหมที่ให้ข้อมูล

ใช่ค่ะคือเพื่อนบ้านก็

ว่า เขามาซื้อบ้าน ได้ประมาณปีหนึ่งละก็วนเวียนมาบอกให้นายเดชาเจ้าของเก่าเนี่ย
ย้ายออกย้ายออกแต่นายเดชาก็ไม่ยอมย้ายสักทีซึ่งวันนี้ผู้ตายก็มาอีกครั้งกับลูกสาว
แต่พอมาถึงเนี่ยคนก่อเหตุก็เอาปืนมาไล่ยิงเลยพอผู้ตายล้มก็ยิงซ้ำอีกก่อนที่จะเดินเข้าบ้านไป
เราได้คลิปจากเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ
ในคลิปจะเห็นว่ามีรถของผู้ตายคันสีน้ำตาล จอดอยู่ หน้าบ้านด้วย ส่วน ตัวเจ้าของบ้านเนี่ยแอบอยู่หลังบ้านค่ะ ตอนนี้ มาหลบอยู่หลังบ้านกับน้อง แมวนะคะ มีเหตุ
ตอนนี้มาหลบอยู่หลังบ้านกับน้องแมวนะคะ มีเหตุยิงกันตายหน้าบ้านตอนนี้ ไม่กล้าออกไปข้างนอกเลย
ทางหมู่บ้านประกาศปิดเส้นทางไม่ให้เข้าออกเพราะว่า ผู้ต้องหามีปืน
จากนั้นไม่นานนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของคุณกมลพรออกไปเพื่อนบ้านก็อบพยพออกนอกบ้านคือวิ่งหนีกันออกจากบ้านเลย
ค่ะ หายตกใจยังน้องผู้หญิง หายแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ ต้องอพยพแล้วอยู่ไม่ได้
ขายแล้วคุณกมลพรก็ซื้อผ่านกรมบังคับคดีเนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมออกนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าลูกสาวนายเดชาเนี่ยพยายามรับพ่อไปอยู่ด้วยหลายครั้ง
แต่พ่อก็ไม่ยอมออกไม่ยอมย้ายออกจากบ้าน
ที่หน้าบ้านยังมีหมายสารจังหวัดธัญบุรีนะฮะที่เป็นการฟ้องร้องนะครับ
ที่คุณกมลพรเจ้าของบ้านใหม่เนี่ย ฟ้องนายเดชาฐานความผิดจงใจขัดขืน
หมายบังคับคดีนี่ยังติดอยู่หน้าบ้าน

ล่าสุดเมื่อช่วงสองทุ่มกว่าๆที่ผ่านมานี่เอง นายเดชาก็ยอมออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ วางปืนทิ้งเอาไว้ในบ้าน ค่ะ ใช่ค่ะ
รับออกมาจากบ้านเสื้อยืดสีขาวใส่แมสเนี่ย นั่นคือนายเดชาค่ะ โดยบอกกับตำรวจบอกต้องการคุยกับคุณกันจอมพลังอยากให้เขาช่วยเหลือ
กันจอมพลังให้คุยโทรศัพท์ด้วยคุณกันบอกอะยังไงก็ยอมมอบตัวซะก่อน
ค่ะ แล้วก็ไปเจอกันที่โรงพัก อ่า
นี่ลูกชายก็ยืนคุยอยู่ครู่หนึ่งเลยนะ
ลูกชายคือคนที่สวมแว่นคาดหัวอยู่นั้นอะ อะเดี๋ยวความคืบหน้าว่ากันอีกทีหนึ่ง
ม